น้องหัวสมองได้รับกระทบกระเทือนก้านสมองบวมแล้วก็เลือดเต็มสมองเลย สมองแตกเป็นซีกๆข้างในแล้วก็กระโหลกยุบ
เกิดเรื่องแบบนี้กับลูกของตัวเอง ก็แม่ก็รู้สึกเสียใจมากที่สุดในชีวิตอะค่ะรับไม่ได้ค่ะเพราะลูกเรา ทำกับลูกเรา
แบบ รับไม่ได้ค่ะใครใครก็รับไม่ได้แล้วค่ะสังคมก็รับไม่ได้ค่ะเพราะว่าลูกเราอายุน้อย
ที่ว่าเขาฆ่าแม่ก็อยากจะถามว่าเออฆ่าน้องทำไม น้องไปทำอะไรให้
บอกมือปลาก็ยังไงก็ไม่ต้องหนี
กล้าฆ่าน้องก็ต้องกล้ารับคนเราลูกผู้ชายถ้าเป็นลูกผู้ชายอะ
กล้าฆ่าก็ต้องกล้ารับมารับผิดนะไม่ต้องไปหนี
โหดร้ายมากเลยค่ะโหดร้ายมากที่สุดเลยแม่รับไม่ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้เป็นคดีที่ไม่มีความซับซ้อนใดนะคะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่รอดูกันอยู่คือคนร้ายอีกสองคน
ซึ่งเป็นสองคนสำคัญที่ถ้าตามเรื่องที่เป็นข่าวแล้ว
เป็นสองคนที่ลงมือทำร้ายน้องจนเสียชีวิตด้วยนะคะ
ที่ยังหลบหนีอยู่นะคะเอานะตอนนี้นะที่ข่าวออกมานะคะ
เราก็ไม่แน่ใจว่าตำรวจสามารถที่จะหาเบาะแสได้แค่ไหน
ใกล้ถึงตัวแล้วไหมหรือแม้กระทั่งนะตอนนี้อาจจะควบคุมตัวไว้
แต่ยังไม่เป็นข่าวหรือเปล่ายังไม่ทราบเพราะว่าเท่าที่ตามข่าวดูอยู่
ก็คงไม่ได้อยู่ในจังหวัดที่เกิดเหตุแล้วนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่
พฤษภาคมค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นใกล้จะเที่ยงคืนนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กอายุ๑๓
คุณแม่เนี่ยเวลาให้ข่าวบอกด้วยซ้ำไปบอกว่า
ลูกเพิ่งอายุสิบสามปีเสร็จเท่านั้นเองจริง
กะว่าวันเกิดเขาเนี่ยนะก็จะซื้อโทรศัพท์มือถือให้เขาเพราะเขาอยากได้
แต่ว่าน้องเกิดเหตุซะก่อนนะคะ

ท่านแรกก็คือคุณแม่นะคะคุณแม่ศรีเพลบุญกุณะนะคะ
แล้วก็คุณพ่อคุณนรงชัยวงศ์นะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่าน
ตอนแรกก็เอ๊ะมันไม่มีความซับซ้อนอะไรนะคะ
แต่ว่าเมื่อกี้ลองนั่งคุยกันว่าถ้าเรื่องราวในรายละเอียดแล้วเนี่ย
มันไม่ได้เป็นแค่ที่ข่าวบอกมันจะไปถึงข้อกล่าวหาไหนได้บ้างนะคะ
เราคุยกับอาจารย์ปรเมฆอินทราชุมนุมค่ะ
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ว่าต้องมีภาพบางภาพที่ใช้อยู่ในข่าวอยู่แล้ว
เราก็จะใช้ในระหว่างรายการขออนุญาตนะคะ
ที่จะต้องเห็นภาพที่มันก็สะเทือนใจนะคะ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งด้วยนะคะ
อีกหนึ่งคนที่ไม่ได้มานั่งในรายการนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าคนนี้เป็นกุญแจสำคัญที่จะบอกเรื่องราวได้
ในสี่คนที่ก่อเหตุนะคะคุณผู้ชม

คนเป็นเยาวชนก็คือส่งไปตามขั้นตอนค่ะ
เยาวชนเขาก็จะถูกดำเนินคดีอีกแบบนึงนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยก็รับสารภาพว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์
แต่ว่าบอกตัวเองว่าบอกว่าตัวเองไม่ใช่คนลงมือกระทำ
แล้วก็ห้ามเพื่อนซะด้วยซ้ำไปนะคะ
อีกสองคนที่ยังเหลืออยู่คือคนอายุยี่สิบสองชื่อวัชระ
คนอายุยี่สิบสามชื่อกวีโชค
คนที่เราจะคุยด้วยเป็นรุ่นพี่ของน้องอาร์ม
น้องอาร์มคือเด็กอายุสิบสามที่เสียชีวิตนะคะ
รุ่นพี่ที่ไปด้วยกันในวันนั้นอายุยี่สิบปี
ขอใช้นามสมมุติชื่อบอลก็แล้วกันนะคะ

สวัสดีครับค่ะ
เดี๋ยวทั้งสามท่านเราจะคุยกับบอลเป็นหลักก่อนนะคะ
จะได้ได้รายละเอียดเขาคือคนสำคัญที่สุดตอนนี้นะ

เดี๋ยวพี่จะกลายเป็นตะโกนใส่บอลนะครับขออภัยไว้ก่อน

บอลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เอาจนถึงนะตอนนี้สามสี่คนที่ก่อเหตุ
เราเคยเห็นหน้าหรือเคยรู้จักกันมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับพี่ไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนครับ

เพราะตอนที่เขาคุยกับตำรวจเขาก็บอกผมว่า
เขาก็ยอมรับว่าพี่ว่าไม่เคยเห็นหน้ากันไม่เคยอะไร

คนที่บอกว่าเมาเนี่ยเขาหมายถึงตัวเขาคนเดียวหรือ
เขาหมายถึงว่าทั้งสี่คนในกลุ่มเขาคืนนั้นคะ ครับ

พี่เขาหาเรื่องมาแล้วสี่คันนะครับที่เขายอมรับสารภาพ

ครับผมแต่เขาหนีคนที่เขาหาเรื่องหนีได้หมดครับ
เขาเล่าละเอียดไหมคะว่าตอนที่เขาหาเรื่องเขา
เขาทำกับคันอื่นที่บอกมาเนี่ยเขาทำยังไงบ้างคะ
ไม่ได้เล่าละเอียดครับแต่เขายอมรับสารภาพกับตำรวจนะครับ
คนที่โดนจับได้ครับ
เอางี้ค่ะบอลเท่าที่บอลจำได้เนี่ยนะ

เกิดในระหว่างขาขาไปหรือว่าขาเตรียมจะกลับบ้านคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าจะจะออกไปช่วยเพื่อนรถน้ำมันหมดใช่ไหม

แล้วยังไงบ้างคะบอลเล่าให้พี่ฟังได้เลยค่ะ
ครับก็คือมีรุ่นน้องคือเพื่อนของน้องอามอะครับ

ก็โทรมาหาผมอะพี่
โทรมาหาน้องน้องอาร์มแหละกับพวกเพื่อนๆเขาอะพี่

ก็คือเขาโทรมาหาเขาบอกว่าน้ำมันหมด
ให้ออกมายันรถให้เขาหน่อยได้ไหม

ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ไป
สักพักหนึ่งเขาก็มาขอร้องผมว่า

ตอนนั้นน่ะรถไม่มีไม่มีใครมีรถเลยพี่

เพราะว่าผมโตสุดใช่ไหมพี่ผมยืมได้

น้องอาร์มเขาก็บอกว่าพี่ผมไปด้วย
ผมก็เลยบอกว่าโอเคโอเคไปก็ไปอะไรอย่างนี้พี่
พอผมออกมาจากบ้านพี่
ออกมาจากทางหลังเอื้อผมก็มากลับรถตรงตลาดเรือบินนะครับ

ผมก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาขี่ออกมาจากร้านเหล้าเนี่ยพี่
แต่ว่าผมไม่เห็นหรอกว่าภาพอะที่เขา
ที่เขานั่งกินเหล้ากันอยู่แต่ผมเห็นเขาขี่ออกมาจากร้าน
ผมก็ไม่คิดว่ามีอะไรผมก็ขี่

อืม
พอผมแซงไปเสร็จปุ๊บผมก็ขี่เรื่อยๆพี่เพื่อจะหาน้องที่น้ำมันหมดอะ

พอตอนนี้พอถึงหน้านันทนาพี่
เขาก็เร่งเครื่องขึ้นมาหาผมแล้วเขาก็ด่าผม
ผมไม่รู้ไม่ไม่ทราบเหมือนกันพี่ว่าเขาด่าว่าอะไรอะครับ

พอเขาด่าผมปุ๊บผมก็ไม่ได้ตอบโต้เขาพี่
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรครับเพราะเราไม่ได้ตอบโต้

พอผมผมก็ขี่รถมาเรื่อยปุ๊บ
ก็มาจอดหน้าไลมอนพี่เพราะว่าน้องบอกว่าน้ำมันหมดอยู่หน้าไลมอน

ก็มองหาน้องว่าน้องน้ำมันหมดอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ มีคันหนึ่งอะพี่ขี่เลยผมไปปุ๊บ
แล้วก็อีกคันหนึ่งขี่เข้ามาซ้อนตรงฝั่งขวาขวามือพี่

แล้วเขาก็ ด่าผมว่า มึงมองหน้ากูมีเหี้ยอะไรบ้างไอ้สัตว์
มึงเก่ามาจากไหนมึงรู้จักกูเปล่า

ก็เลยบอกว่าผมไม่รู้จักกับผมไม่รู้จักพี่หรอกครับ
เพราะว่าผม มารับน้องแต่ผมก็เข้าบ้านกันแล้วประมาณนี้ครับพี่
พอเสร็จแล้วปุ๊บผมเห็นท่าแต่เขาไม่ยอมแล้วอะพี่

ผมก็เลยบอกว่าอามก่อนแน่นนะเราต้องหนีแล้ว
ผมก็เลยพาน้องขี่รถตรงไปแล้วมันมีสะพานกลับรถพี่
คือผมก็ต้องกลับรถใช่ไหมพี่เพราะว่าพอกลับรถอะมัน

ผมก็กลับรถใช่ไหมพอกลับรถเสร็จปุ๊บ
ผมก็มัวแต่มองมองข้างหลังกันนะพี่มองข้างหลังเพราะว่า
แบบว่าผมกลัวเขาตามมาไงพี่ผมก็มัวแต่มองข้างหลังกันใช่ไหม อืม

พอผมขี่ขึ้นขึ้นใต้สะพานนะพี่
พอขี่มาปุ๊บผมหันไปมองข้างหลังกันใช่ไหมพี่
พอผมหันมาผมเห็นผมไม่ทราบว่าเป็นอะไรพี่มันมืดอะ
ก็เข้าหน้าแล้วพี่เข้าหน้าเสร็จผมก็หลบแล้วมันก็เลยไปโดนน้อง
น้องก็เลยหมดสติเลยพี่ล่วงรถ
อืม
ผมก็เลยชะลอความเร็วลงพี่แล้วผมก็วกกลับไปหาน้อง
เพื่อจะไปดูอาการน้องว่าน้องเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้

ใช่พี่แบบว่าวิ่งเข้ามาใส่ผมเลยผมก็เลยต้อง

เพราะผมไม่ไหวแน่ถ้าผมลงไปผมก็น่าจะตายเหมือนกันนะพี่
บอลครับเดี๋ยวขอตัดจังหวะบอลตอนนี้ก่อนนะคะ
ที่บอลเล่ามาเนี่ยเอาตั้งแต่ตอนที่
ตั้งแต่ตอนที่มีเร่งเครื่องขึ้นมาตั้งแต่รอบแรก

คือตอนที่เร่งเครื่องขึ้นมาเนี่ยเร่งขึ้นมาแค่คันเดียวถูกไหม

เขามากันสองคันคันละสองคนนะคะ
แต่ที่เร่งขึ้นมาเนี่ยคือคันของคนที่ตำรวจตามตัวอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคันที่ตำรวจตามตัวอยู่ครับ อ่าทีนี้ย้อนกลับไปนิดนึงที่บอกว่าเห็นเขาออกมาจากร้านเหล้าเนี่ยคือ

ไม่ใช่เห็นออกมาจากซอยที่มีร้านเหล้าอยู่คือเห็นออกมาจากร้านเลยใช่ไหม ไม่มันเป็นมันเป็นถนนนะพี่ก็คือถนนเรือบินอะเขาออกมาจากเรือบินนะพี่
อ่าแสดงว่าตอนแรกเราเราไม่รู้ว่าเขาเขาอาจจะกินเหล้าไม่กินเหล้า

ผมไม่รู้เลยครับพี่ว่าเขากินเหล้าไม่กินเหล้า

ผมคิดว่าไปยันรถแล้วก็กลับบ้านครับพี่ ตอนที่
ตอนที่บอลขี่รถอยู่แล้วน้องอาร์มซ้อนเนี่ยนะคะ

อ่าทีนี้พอเขาด่าปุ๊บเนี่ย
เขาด่าแล้วแล้วเราเห็นอีกคันไหมว่าอีกคันแบบตามตามกันมา
หรืออีกคันขับห่างหรือยังไงเราพอเห็นไหมคะ
ก็เขาติดกันมาเลยพี่สองคันเขาอะขี่ขี่คู่กันมาเลยพี่อ่า
ทีนี้พอเขาด่าเสร็จแล้วเนี่ยมันทิ้งระยะเอางี้
ถ้าทิ้งเป็นระยะทางมันไปอีกไกลไหมกว่าจะกว่าจะเกิดเหตุ
ที่บอกว่ามัวมองแต่ข้างหลังแล้วพอหันมาข้างหน้าอะไรมา เป็นระยะทาง ประมาณ
ไม่รู้ดำแล้วตัวเองหลบเนี่ยไปอีกไกลไหมคะ
อะไรนะครับพี่ ไป
ขี่รถไปอีกไกลไหมกว่าจะเห็นว่าอะไรมันลอยเข้าหน้ามาเนี่ยค่ะ
ไม่ไกลพี่ก็คือผมผมโดนจอดหาเรื่องฝั่งไลมอน
เข้าใจป่ะครับพี่ มันคนละฝั่งกันมันคือตรงข้ามกันพี่ฝั่งตรงข้ามกันครับ อืม
เอาเอาใหม่เอาใหม่เล่าใหม่เล่าใหม่ขอขออีกทีอะไรนะ
พี่พี่เข้าใจป่ะครับเพราะ ฝั่งไลมอนคือฝั่งที่ผมโดนถามว่า
มึงมองหน้ากูมึงมีอะไรมึงเก่ามาจากไหน อะไรประมาณเนี้ยพี่ อืม จ้ะ
แต่ฝั่งที่เกิดเหตุที่น้องอาร์มโดนตีล่วงรถเนี่ยพี่
ก็คือฝั่งที่ยูเทิร์นกลับรถแต่มันอยู่ตรงข้ามกันครับ
ใช่ใช่คือคือตอนที่โดนถามเนี่ยตอนนั้นเรายังไม่ได้ยูเทิร์นรถมาอีกฝั่งใช่ไหมคะ

ทีนี้ที่พี่ที่พี่ถามบอลก็คือว่าคือคืออยากจะรู้ว่าเขาทิ้งระยะเวลา
ในการตามเราในแต่ละช่วงเนี่ยเช่นตอนที่เขาขี่ประกบมา
แล้วเขาตะโกนด่าแล้วกว่าเราจะไปอีกจุดนึง
คือเนี่ยคือแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีความหมายต่อการตั้งข้อหาคดีค่ะ

อ่า ก็จุดตรงนันทนาพี่ตอนที่เขาตะโกนด่ากันอะ
เขาก็ไม่ได้ขี่แบบว่าจี้เข้ามาใกล้มากอะพี่

ก็ไปจอดปุ๊บพอจอดปุ๊บเขาก็มาประกบเลยนะพี่
ก็ขี่แบบว่าไหลมาตามมาเรื่อยอย่างนี้
ก็มาประกบเลยตอนจอดเลยอ่าตอน
ที่ตอนที่มาจอดแล้วมาประกบเนี่ยนะคะ
ได้พูดได้คุยอะไรกันนานแค่ไหนคะ
ก็คุยนานอยู่พี่ที่
ถามผมอะถามผมว่ามองคุยอะไร

ก็สักพักหนึ่งอะพี่ไม่

ประมาณสองสามนาทีได้พี่

ถ้าคนจะมีเรื่องกันก็ถือว่านานนะสองสามนาที
ไม่เป็นไรทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็ตอบเข้าไปว่าเราไม่ได้จะอะไรใช่ไหมคะ
ทีนี้ ผมก็ตอบไปว่าแม่ผมไม่ได้อะไรพี่

แล้วก็คือตอนที่จอดกันอยู่เนี่ยเขามาทั้งสองคันถูกไหมคะ

แล้วคนที่พูดกับบอลและอาร์มเนี่ย

ก็คือสองคนที่ตะโกนด่าก็คือสองคนที่ตำรวจตามตัวตอนนี้ถูกไหมคะ

ทีนี้พอเราเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเราก็ไปแล้วแหละ

ก็คือจังหวะนี้แหละที่ไปยูเทิร์นรถมาอีกฝั่งใช่ไหมคะ

ขอตรงนี้หน่อยยูเทิร์นรถมาอีกฝั่งเนี่ยมันทิ้งช่วงกันนานไหม
ก่อนที่จะมาเจอจังหวะที่แบบโดนเครื่องอะ
ไม่นานพี่พอยูเทิร์นปุ๊บใช่ไหมพี่พอเราขี่ขึ้นสะพานมา
มันคือตรงข้ามกับฝั่งที่เราโดนถามเลยพี่ที่เราโดนที่น้องโดนตี

ครับจุดเดียวกันเลยพี่แต่ตรงกันข้ามเฉยครับ
ตอนจังหวะนั้นเนี่ยที่เรามองไปข้างหลังเพราะกลัวว่าจะโดนตาม
ใช่พี่ก็คือผมกับน้องต่างคนต่างมองไปข้างหลังอะพี่คิดว่ายังไงมันต้องตามมาอยู่แล้วใช่ไหมพี่

ไม่คิดว่ามันจะไปจอดรถฝั่งไลมอนไงพี่แล้วมันจะวิ่งข้ามเกาะกลางมา
เดี๋ยวอันนี้ต้องละเอียดนะบอลอันนี้ต้องละเอียดนะคะเพราะว่ามันมีความหมายต่อคดีนะคะ
คือตอนไปยูเทิร์นมามัวแต่มองหันลีหันขวางมองข้างหลังเพราะกลัวโดนตาม
ทีนี้พอมาพอมาถึงไอ้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเท่ากับว่าเขาไม่ได้ตามหลังเรามาเขาข้ามเกาะกลางถนนมาเลยถูกไหม

ครับเขาข้ามมาดักรอเลยพี่
เขารอโดยเขาอยู่ฝั่งเกาะกลางหรือว่าเขามาอยู่ฝั่งฟุตบาทแล้ว
เขาอยู่เกาะกลางเลยพี่เกาะกลางแล้วแล้วคือเรามัวแต่หันไปมองข้างหลังใช่ไหมพี่
พอหันหน้ามาปุ๊บเขาก็ตีตีเข้ามาที่หน้าแล้วพี่

ตอนนั้นที่บอลเห็นบอลบอลเห็นอะไรบ้างตอนที่หันกลับมาแล้วเจอเขาเนี่ยเห็นภาพอะไรบ้างคะ
พี่มันแบบว่ามันกระทัดรัดมากอะพี่คือผมมัวแต่มองหลังผมหันมาก็หินเข้าหน้าผม
ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะพี่แต่เข้าหน้าผมแล้วอะ
ตอนนั้น เออตอนนั้นบอลเห็นไหมว่าจอดอยู่สองคันหรือจอดอยู่คันเดียว หลบอะพี่
แต่ที่ผมมองข้ามไปฝั่งนู้นตอนน้องโดนจอดอยู่สองคันพี่แต่เขาวิ่งข้ามถนนมาสามคน
แต่อีกคนนึงคล่อมรถอยู่พี่ไม่ได้วิ่งลงมาครับ
บอลตอนตอนที่บอกว่าเขาอยู่เกาะกลางคือมาแต่ตัวรถสองคัน

แล้วก็เห็นแค่สามคนอีกคนนึงคล่อมรถอยู่
ใช่ครับเห็น สามคนวิ่งลงมาพี่อีกคนนึงคล่อมรถอยู่ครับใช่ไหมคะ
เรามองไม่ถนัดว่าเป็นว่าเป็นไม้เป็นอิดเป็นหินเป็นอะไรมองไม่ถนัดใช่ไหมตอนนั้น

แล้วเราเห็นเราเห็นยังไงคะบอลถึงได้หลบทันอะ
ก็ผมเห็นตัวเขาอะพี่แบบว่าเหวี่ยงแขนอะฟาดเข้ามาผมก็สัญชาตญาณคนอะพี่มันก็ต้องหลบก่อนนะพี่
แล้วตอนนั้นได้ตะโกนบอกไหมคะแบบเฮ้ยหรือแบบได้ส่งเสียงอะไรออกมาไหม

คือน้องโดนปุ๊บก็ ก็ชะลอรถแล้วก็วนกลับมาหาน้องก็โดนไล่เลยพี่
เขาไล่ตีผมต่อเลยครับ อ่า
โดยคนที่บอลเห็นเครื่องแขนเนี่ยมีแค่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าที่วิ่งตามมาข้ามมาอีกก็อีกสองคนนะพี่ตามข้ามมา
บอลได้ทันเห็นไหมคะตอนจังหวะที่พอบอลหลบแล้วโดนน้องอาร์มเนี่ยนะ
บอลได้ทันเห็นไหมว่ามีคนลงไปซ้ำอามหรือเปล่า
ไม่ได้ทันเห็นเลยอะพี่เพราะว่าพอน้องล่วงปุ๊บผมก็วนกลับแล้วผมก็โดนไล่ตี

อ่าเข้าใจ แล้วแล้วพอที่เราวนกลับมาที่บอกว่าเราโดนไล่ตีเนี่ยนะคะ ครับ
เห็นใครไปทำอะไรกับกับร่างของน้องที่ตกลงไปตรงถนนไหม ได้เหลือบเห็นไหม
อ่าตอนนั้นผมยังไม่เห็นนะพี่แต่ว่าตอนผมขี่ไปตามผู้ใหญ่ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหลังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกอะพี่
อืม ทีนี้เนี่ยนะคะเหตุการณ์วันนั้นคือถ้าสมมุติเรานับจากตอนที่บอลหลบแล้วอาร์มเป็นคนโดนเนี่ยนะ
บอลไปยูเทิร์นกลับมาคือมันวนอยู่เป็นวงกลมอยู่แล้วนะเหตุการณ์
วนกลับมาแล้วเจอไล่อ่าเจอไล่ยังลงไปดูน้องไม่ได้เนี่ยนะคะแล้วเราก็ก็ขี่รถไปตามคนใช่ไหม

จังหวะที่พอไปตามคนเสร็จแล้วกลับมามา บอลได้ไปตามใครมาบ้างคะ
ก็ตามพวกผู้ใหญ่ครับแถวบ้านพวกพี่พวกอะไรอย่างนี้ครับ

ก็สักห้าร้อยประมาณไม่ไกลมากอะพี่

ครับแป๊บเดียวผมก็มาถึงจุดแล้วครับ กลับกันมา
กลับกันมาถึงจุดที่น้องโดนเนี่ยกลับกันมากี่คันหรือว่ากี่คนคะบอล
ก็ผมขับมาประมาณสามคันพี่
อืม ตอนที่ ตอนที่มาดูแล้วเนี่ยนะคะ พวกนั้นไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับพวกเขาไปหมดแล้วเหลือมีแต่รถโรงพยาบาลครับ
อ่าซึ่งเป็นน่าจะเป็นพลเมืองดีเป็นคนแจ้งไม่ใช่เราแจ้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับพลเมืองดีเป็นคนแจ้งให้ครับ
อ่า บอลครับเอาเท่าที่บอลจำได้นะ

ตัวบอลเองเนี่ยตอนที่วกกลับมาแล้วบอกว่าตัวเองโดนไล่ตีเนี่ยนะคะ
คำว่าไล่ตีนี่คือเขายังไงเขาเขามีอาวุธอยู่ในมือหรือเขาตะโกนไล่ตะโกนด่า
ผมมองไม่ทันพี่แต่เขาวิ่งเขาวิ่งมาใส่อะวิ่งเข้ามาใส่ผมอะพี่ วิ่งเข้ามา อ่าอ่าบอลครับบอล
บอลจำสี่จำหน้าสี่คนนี้ได้ค่อนข้างชัดเจนไหมว่า

คือจำได้ขนาดที่ว่าใครคือสามคนที่วิ่งมาอยู่เกาะกลาง
ใครคือคนที่คล่อมจักรยานยนต์ใครคือคนที่ จำได้หมด

เอ่อทีนี้ค่ะพอหลังจากเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยตอนนั้นเราเรารู้ตอนนั้นเลยไหมว่าน้องอาร์มไม่อยู่แล้ว
ยังไม่รู้พี่ผมก็ตอนแรกผมก็ยังไม่คิดว่าน้องมัน

บอลก็คือว่าบอลบอกว่าคือคนที่

คนหนึ่งก็คืออายุสิบหกเขายังเป็นเยาวชนอยู่นะ

รับสารภาพคำถามของพี่คือ

หนึ่งในสามที่รออยู่ที่เกาะกลาง

ส่วนอีกคนนึงที่รับสารภาพแล้วก็ทำแผน

เขาไม่ได้เป็นคนเหวี่ยงแขนตีตีน้องอาร์มครับ

มันมีภาพข่าวที่ออกมาเห็นสองคน

ตอนนี้นะคะแล้วก็มีการ
ระบุตัวว่าใครคือคนที่

คืออันนั้นน่ะถูกไหม ถูกครับพี่

ที่ประกบมาด่าตั้งแต่แรกคือ ครับ
คนขี่เป็นคนปลาหินพี่

คนซ้อนคือคนที่เขาถามผมว่า

มาอยู่กับพี่ก็กินเหล้า

เพราะว่าถ้าไม่ได้ต้องบอกไม่ได้นะ

อ่ากลิ่นแอลกอฮอล์นะ

เป็นรายละเอียดคดีที่ที่
อยากจะให้รายละเอียดนอกเหนือจากที่พี่ถามไหม

พี่เวลากินเหล้าเข้าไปหรือกินแอลกอฮอลเข้าไปเนี่ยพี่
จะแบบจะกลางเลยพี่หาเรื่องทุกคน

ไม่ว่ากินเหล้าถ้าได้กินเหล้าเมื่อไหร่ก็คือหาเรื่องหมด

ในกรณีเดียวกันนี้ที่เกิดเหตุในคืนวันนั้นเนี่ยนะคะ
ที่บอกอีกสามสี่คันที่โดนมาก่อนหน้าคันของบอลกับน้องอาร์มเนี่ยนะ
มีใครส่งข้อมูลมาหาเราไหม
ว่าเขาเขาโดนคืนนั้นเหมือนกันเขาเขาก็โดนก่อนหน้านี้นิดเดียว

ไม่มีครับแต่ว่าเขาคือคำสารภาพที่ตำรวจ กับตำรวจครับ
เข้าใจค่ะเอาอย่างนี้ค่ะบอลเราได้รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ
ยังไงขอบคุณบอลมากเลยที่ให้ข้อมูลข่าวนี้นะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักเร็วหนึ่งครั้งนะคะ
คือที่ถามเขาละเอียดมันมีผลต่อการตั้งข้อหา
จังหวะที่วนไปวนมาวนไปวนมาว่าข้อหามันจะไปได้ถึงขนาดไหน
ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เมื่อกี้ถามซะเยอะเลยนะคะ

คุณผู้ชมคะที่เราถามบอลค่อนข้างละเอียดเนี่ยคือข่าวออกมาว่าโดนหินนะคะ
พ่อแม่ก็น่าจะเข้าใจตามนั้นว่าน่าจะเป็นหินนั่นแหละใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้รายละเอียดของคดีมีผลคือที่ที่ถามเยอะๆอาจารย์มันมีผลต่างกันแค่ไหนว่า จังหวะวนระยะ
คือถ้าฟังดูเนี่ยว่ายิ่งชัดเลยนะ
จอดรถไว้ฝั่งนี้แล้ววิ่งข้ามไปดักรอ

สองแปดแปด ซึ่งมีผลตามมาตรา สอง

คุณแม่เขาไม่สบายใจว่าตั้งข้อหาเบาไปหรือเปล่า
ครับอันดับแรกก่อนถ้าเป็นการทำร้ายอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นทำร้ายเป็นเหตุผู้ถึงแก่ความ
ก็จะสิบปี แต่ถ้ามีลักษณะของการไตร่ตรองไว้ตามมาตราสองร้อยแปดสิบเก้าโทษมันก็จะขึ้นไปถึงสิบห้าปีนี่ประเด็นที่หนึ่งใช่ไหมเพราะจอดรถรอไว้ให้อีกคนคนที่บอก ครับผม
ไม่ได้ไปนั่งคล่อมรถอยู่ก็ถือว่าร่วมนะ เฝ้ารถให้เขาแล้วก็ฝั่งนู้นวิ่งออกไปเนี่ยจะบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวเนี่ยคงยาก เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาค่อยๆไล่เรียงถาม อาจารย์ทีละคนว่าอ่า ครับ

แต่ทีนี้อาจารย์คือถ้าเรากลับไปเปรียบเทียบ
คุณผู้ชมจำได้มีคดีหนึ่งที่เราเราถกเถียงกันเยอะว่า
ไตรตรองหรือไม่ไตรตรองและคล้ายกัน
ก็คือคดีชายพิการกับวัยรุ่นใช่ไหมคะ

คือมันใกล้เคียงกันมากนะอาจารย์
จังหวะเวลาของแบบตั้งแต่เริ่มต้น
ขัดแย้งจนกระทั่งทำร้ายแล้วจบเนี่ย

มันต่างกันยังไงคะ ข้อเท็จจริงมันจะไม่เหมือนกันอยู่นิดนึงตรงที่
เรื่องของชายคนพิการ ก็เข้าไปเอามีดดาบมาคุยกับเด็กสองคนที่จะมาซื้อขนมปัง
เด็กสองคนนี้ก็โทรกลับไปบอกพวกนู้นก็มา
มันมาในลักษณะเหมือนไม่ได้ตั้งใจมาฆ่า

แต่พอมาถึงก็ชักดับฟันกัน

แต่คดีนี้ไม่ได้มีสองคนนี้หนีแล้วหลบแล้ว

ผมเข้าใจว่าน้องน่ะเด็กผู้ตายน้องผู้ตาย
คงมองข้างหลังว่าตามมาหรือเปล่า
ส่วนคนขับข้างหน้าที่ให้สัมภาษณ์น้องบอลเนี่ย
เขาอาจจะหันมาดูปุ๊บก็เห็นเขาหลบ
ทีนี้ถึงบาดแผลที่เราเห็นในรายงานชนะสูตร

ครับผม แสดงว่าน้องโดนตีในขณะที่หันหลัง
ตีอย่างนี้ไม่ใช่มือแน่นอน
แล้วน่าจะไม่ใช่พวกไม้หรืออะไรที่มันยาว

แล้วอาจจะเป็นหินหินที่ต้องใหญ่นะ
ต้องใหญ่หินประเภทนี้มันอาจจะเป็นตัวหนอนไหม

คุณพ่อคุณแม่ทราบรายละเอียดไหมคะว่ารักษณะที่ที่อาร์มโดนเนี่ย
คือเป็นหินข้างทางหรือเป็นอิดตัวหนอนปูถนนหรือยังไงคะ

เขาบอกก็รู้จักสื่อแล้วครับว่าเป็นก้อนหิน
ที่สื่อออก รู้จักเจ้าหน้าที่ตำรวจอืม

ว่าเขาให้รายละเอียดอะไรบ้างสำหรับคนที่ถูกจับได้

แล้วก็ไม่ได้บอกคือยังไม่ได้คุยกับตำรวจเลยใช่ไหม
ที่จับสองคนแรกได้
แค่โทรไปบอกว่าจับได้มาหนึ่งคนแล้วแค่นี้แหละค่ะ

ล่าสุดนี้นะคะคุณผู้ชมก็ข่าวออกมาแล้วว่าเข้าไปมอบตัวแล้วนะสองคนที่เหลือ
เข้าไปมอบที่สกลนคร
สกลนครนะคะแล้วก็รับสารภาพส่วนรายละเอียดเดี๋ยวว่ากัน

อาจารย์ ตามประกบแล้วตะโกนด่าแล้วไปยูเทิร์นมา แล้วก็มาจอดแล้วก็คุยกันแป๊บนึง
แล้วก็ไปอีกแล้วก็มาเจอเหตุการณ์

ตระเตรียมของคนลักษณะการ
คำว่าไปดักรอเนี่ยใช่ ไปดักรอแล้วมีอาวุธพร้อม
ต้องอธิบายแล้วเจตนาทำร้ายนะอย่างน้อยเนี่ยทำร้ายแน่นอน
เพราะมีอีกสี่ห้าคันใช่ไหมที่หลบไปได้
วันนี้อยากจะขอร้องสี่ห้าคันช่วยหน่อยได้ไหม
ไปแจ้งความเหรอคะ มาเป็นพยานให้จ้ะ
มันจะได้เห็นพฤติกรรมของการกระทำว่าคนกลุ่มนี้มีลักษณะนิสัยอย่างไร
ห้ามแล้วนะจริงหรือไม่จริง
อาจารย์ เพียงแค่จังหวะ รถยูเทิร์นมา
ทิ้งรถไว้ข้างทางแล้ววิ่งข้ามมารอที่เกาะกลาง
เข้าไต่ตรองเลยเหรอคะ แล้วเกี่ยวไหมว่า เข้าแล้วอันนี้เข้าแล้ว
เดี๋ยวเราจะได้ถามตำรวจนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกับรองภาคหนึ่ง
คือว่าสมมุติเป็นหินข้างทางเป็นตัวหนอนของฟุตบาท
หรือเป็นหินก้อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ

ก็อาจจะยังเข้าไต่ตองแม้ว่าจะไม่ใช่อาวุธที่เตรียมมาจากบ้าน

คือคือวิ่งไปดักรอเนี่ยเตรียมตัว

อาจจะเห็นรถกลับแล้วไปดักรอ
เป็นลักษณะที่ที่เห็นว่าตั้งใจว่าจะทำ
ส่วนที่ว่าไม่ไตรตรองหมายความว่าถ้าเจอกันนั้น
สมมุติถ้าเจอกันนะแล้วด่ากันตรงนั้นนะ
แล้วลงมาทุบกันตรงนั้นนะอันนั้นไม่ใช่ไตรตรอง
ปล่อยแล้วเขาหนีไปแล้วก็ขาดตอนแล้ว

อาจารย์แต่ละคนในสี่คนนะคะ
เอาน้องสิบหกที่นั่งเฝ้ารถ
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติสามคนนี้โดนไต่ตองคนนั้นโดนไต่ตองด้วยเหรอ
โดนด้วย เพราะตัวเองไม่ข้ามกันจริง
ที่บอกที่บอกไงว่าขออีกสี่คันที่วิ่งหนีนะขอมาได้ไหม
นั่นน่ะคือตัวอธิบายว่าทั้งสี่คนเนี่ย
ตั้งใจจะทำร้ายคนตั้งอีกสี่คัน

มันเกี่ยวแล้วครับระยะเวลาที่มันกระชั้นชิด
มีเจตนาที่จะทำร้ายหาเรื่อง
เขาตอบเองว่าเมาแล้วหาเรื่อง

อย่างที่บอลเล่าให้ฟังว่าคนที่โดนจับได้สองคนแรกนะคะ

อีกสองคนที่ไม่ใช่เป็นคนเครื่องหรือปลาเนี่ย

เพราะมันมีพฤติกรรมที่ไล่ตีบอลทีหลัง
เห็นไหมคือเจตนามันไม่ใช่มองเฉพาะตรงนี้นะ
มันมองรวมทั้งหมดเลยว่ามันมีเจตนาทำร้าย
คนจะเข้ามาก็ยังทำร้ายเขาอีกจนเขาต้องหนีไป
เรื่องแอลกอฮอลไม่มีผลอะไรแล้ว ไม่เกี่ยว
คือจะบอกว่าไตรตรองมันสู้อย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
สมมุตินะคะตำรวจตั้งข้อหาไต่ตองแล้วมันสู้ได้ไหม
บอกว่าสติสัมปชัญญะไม่ครบถ้วนมีแอลกอฮอลในเส้นเลือดอะไรอย่างนี้
คือการดื่มเหล้าดื่มเสพของมึนเมาแล้วไปทำความผิดเนี่ย
จะยกเว้นได้ก็เฉพาะถูกบังคับให้กินถูกบังคับให้ดื่ม
แต่ตั้งใจดื่มเองแล้วเพื่อเมาเนี่ยมันอ้างไม่ได้
ยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เลยเดี๋ยวขอ พักสักครู่ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าให้ตั้งคำถามผ่านจอมขวัญนะคะ

ครับผม สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ถามพ่อกับแม่เลยนะคะ
แต่จริงคุณพ่อกับคุณแม่ก็คือรับทราบมาจากบอลเหมือนกันแหละ
แล้วก็รอจากตำรวจที่รายงานมานะคะ
เอาอย่างนี้ทั้งสองท่านยังมีอะไรคาใจอยู่
เหนือจากที่บอลเล่าเป็นข่าว
แล้วก็อาจารย์ปรเมฆบอกยังมีอะไรคาใจ
เพราะเดี๋ยวเราจะได้คุยกับท่านรองภูทรภักดิ์หนึ่ง
แม่ตั้งคำถามได้เลยเดี๋ยวถามให้

อยากทราบรายละเอียดค่ะ อ่า
เราคุยกับพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์นะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญและผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับผมครับสวัสดีครับ

คือมันมีข่าวมาว่าสองคนที่ตำรวจยังตามตัวอยู่เนี่ย
ไปโผล่มอบตัวที่สพเมืองสกลนคร
แล้วก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุ

คืออย่างนี้ครับการมอบตัวยืนยันว่าไม่มีแน่นอน
ผมเมื่อวานนี้หลังจากมีการจับกลุ่มแล้วก็ทำแผนไปแล้วเนี่ย
ทางชุดสืบผมก็ส่งชุดสืบสวนทาง
เรื่องนี้ท่านผมขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้ครับ

ท่านให้ความสนใจสั่งการมายังพลเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน
ได้เข้ามาควบคุมคดีนี้โดยมอบให้ท่านพลโทอำพลบัวรับพร
การภาคหนึ่งมอบหมายให้ผมพร้อมทีมสืบสวนนะฮะ
เมื่อคืนนี้ทีมเราขึ้นไปทั้งหมดสี่ทีม
ไปในพื้นที่ภาคตำรวจภูทรภาคสามก็คือแถวยะโสธร
แล้วภาคสี่แถวนครพนมมุกดาหารแล้วก็สกลนคร
ในพื้นที่ที่เรามีข้อมูลนะครับ
เราส่งไปสี่ทีมทีมเข้าไปถึงแต่เช้า
แต่ตอนที่เมื่อช่วงบ่าย ก็ไปพบพ่อเขาแล้วก็ภรรยาเขาที่อำคำเขื่อนแก้ว
ก็เชิญสื่อมวลชนมาคิดว่าบอกจะมามอบตัว
บอกเฮ้ยไม่เห็นมีใครติดต่อมาเลยก็รออยู่นานไม่มี
ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ทางผมได้สั่งการไว้ว่า เราไม่มีเงื่อนไขใด

ให้เร่งรัดปิดคดีนี้ให้ได้โดยเร็วนะครับ
ตามตามตามที่กราบเรียนที่สื่อมวลชนทราบครับ

ฮะเช็คได้ได้หมายถึงว่าเป็นเราเราก็ประสานงาน
พื้นดินกับพื้นที่ของสกลนครนะฮะ

มีหนึ่งคนนะครับเป็นคนตามหมายจับส่วนอีกคนอยู่ระหว่างการขยายผล
แต่คืนนี้เราคิดว่าเราจะได้ตัวทั้งหมดนะฮะคืนนี้เราจะได้แน่นอน
ค่ะงั้นดิฉันสรุปถูกไหมคะท่านรองคือตอนนี้ได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง
แต่ไม่ใช่มอบตัว แล้วอีกหนึ่งคาดว่าไม่น่าเกินคืนนี้ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
มีหลักฐานในการปั๊มเข้าออกในระหว่าง ประเทศเพื่อนบ้าน
นะครับเราก็ประสานกับด่านตรวจคนเข้าเมืองทุกจุดนะครับให้ตรวจเช็ค
เพราะเราส่งหมายจับให้ด่านทุกด่านตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะตั้งแต่ผมลงไปประชุมเร่งรัด
แล้วก็ถ้ามีการเข้าออกแต่ตอนนี้ยังไม่มีการออกนอกประเทศแต่อย่างใด
แล้วเราเราเราตอนนี้เราขีดวงแคบมาแล้วฮะคิดว่าชุดสืบสวน
ผมให้สืบสวนอีกสามทีมเนี่ยขึ้นไปสนับสนุนกำลังหมดแล้วครับ
เมื่อสักครู่ได้รับรายงานเมื่อเมื่อห้านาทีที่ผ่านมาครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้หนึ่งคนที่ที่จับตัวมาเนี่ยคุมตัวอยู่ที่สพเมืองสกลใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราเราทำเราอยู่ระหว่างการขยายผลใช่ครับผมอยู่
ท่านท่าน
ท่านรองพอจะทราบไหมคะว่าหนึ่งคนที่ได้ตัวแล้วตอนนี้คือคน
คือคนที่ลงมือเครื่องเลยหรือเปล่าคะ ใช่ครับ

แล้วสอบสอบเขายังคะท่าน
เบื้องต้นยังอยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อจะเอาตัว
ซึ่งถูกคุมส่ง โรงพยาบาล
และที่ดำเนินนำตัวมาที่พื้นที่ของเราภาค

เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี้ท่านท่านผู้จัดการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้
และประสานไปยังผู้จัดการตำรวจภูธรภาคสี่ฮะเพื่อขอสนับสนุนกำลังในพื้นที่แล้วก็ประสานกับตม.
คงจะไม่มีเล็ดลอดออกไปได้ใช่ไหมคะคือคิดว่าตำรวจรวบทันใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่ครับ
เข้าใจเข้าใจ กราบเรียนกราบเรียนนิดนึงครับคุณจอมขวัญฮะ เชิญค่ะเชิญท่านค่ะ

ไม่ต้องห่วงเราจะทำคดีนี้อย่างเต็มที่นะครับ
เราจะนำตัวผู้ต้องผิดมารับโทษตามกฎหมาย
แล้วก็เนื่องจากพฤติการของคนร้าย
พฤติการที่เหิมเกลิมไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
น้องผู้เสียชีวิตนั้นก็เป็นยังเด็กอยู่นะครับ
ไม่ต้องห่วงคดีนี้ท่านผบตรและท่านพลเอกชัยวัฒน์เขียวรชัย
ท่านได้สั่งการตรงมาเลยว่าคดีต้องปิดคดีให้ได้
โดยเร็วเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน
เราจะทำเต็มกำลังความสามารถในคดีนี้คือ

ที่ตอนที่ถ้าจับกลุ่มได้หมด

ให้คุณแม่ทราบแล้วก็จะอาจจะเขา
เขายังไงได้อาจจะประสานคุณแม่มาที่โรงพักอีกครั้งหนึ่งครับ

คือตอนนี้เราเราชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ
ว่าอาวุธที่เขาใช้ทำร้ายอามคือก้อนหินนะคะ
คืออย่างนี้ครับผมอยู่ระหว่างการให้พนักงานสวน
หัวหน้างานสวนไปสอบแพทย์ผู้ชันสูตรนะฮะจาก คำคำ ค่ะ
ให้การเขาที่เพื่อนที่จับได้เมื่อวานเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นก้อนหินอยู่อยู่อยู่ตรงช่องทางระหว่างกลาง
เกาะกลางนะฮะแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้ผมก็ต้องรอผลการตรวจ

สาเหตุแห่งการการเสียชีวิตครั้งนี้ที่แท้จริงคืออะไร
วันนี้ให้พนักงานสอบสวนไปสอบแพทย์เพิ่มเติมนะครับ

ท่านรองค่ะเข้าใจเลยเรื่องของการสื่อสาร
ฉันเข้าใจเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวตำรวจจะต้องได้คุยกับคุณแม่แน่

ท่านรองค่ะเนื่องจากเวลากระชับแต่ได้ครบทุกประเด็นทั้งหมดเลย

ด้วยความเต็มใจครับแล้วก็กลับเรียนคุณจอมขวัญว่า
เต็มสุดความสามารถครับผมกลับเรียนคุณแม่ด้วยนะครับพี่น้องทุกคนครับค่ะ

คะ ยินดีครับผมครับ สวัสดีค่ะ
ถ้าได้สื่อสารกันแบบนี้มันก็เบาใจนะคะ

ไม่ได้คุยกันเลยตลอดรายการเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ต้นรายการจนกระทั่งตอนนี้
ก็อุ่นใจขึ้น อุ่นใจขึ้นค่ะ
ว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำเต็มที่แล้วนะ ได้นิ่งดูได้

สั่งเองก็ผมก็มั่นใจแล้วครับ
ก็ไม่เป็นไรตอนแรกข่าวออกมาว่าได้ตัวสองคน
แต่ว่าเอาเท่าที่ท่านรองบอกเมื่อสักครู่นี้คือหนึ่งคนจับได้แล้วอีกหนึ่งคนไม่น่าจะเกินคืนนี้
แล้วก็ เขาต้องระแวดระวังไม่ให้ออกไปจากประเทศไทยได้ง่ายแล้วแหละ นะคะ
ในส่วนของครอบครัว
เอาไงต่อยังอยากจะเจอหน้าถามเองหรือว่าไม่เป็นไรดำเนินการคดีตามไปปกติคะ

ผู้เสียหายครอบครัวผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเจอสักถามอะไรไหมอาจารย์ตามขั้นตอนกฎหมาย
คือจริงมันก็ถามได้แต่เจอนะโดยความเป็นธรรมชาติมันถามได้
แต่ที่ตำรวจเขาไม่ค่อยอยากพนักงานส่วนไม่ค่อยอยาก

ไม่อยากให้เผชิญหน้า นะครับ อารมณ์ อะนะ แต่ว่าผมก็บอกว่าจริงๆนะตำรวจเขาทำดีทุกเรื่องแหละ อารมณ์ อารมณ์ ผู้ สูญเสียเข้าใจ
เพียงแต่ว่าบางครั้งมันไม่เป็นข่าวหนึ่งนะบางครั้งมันมันไม่รู้กัน
อย่างนี้เรื่องนี้ที่คุณแม่บอกว่าบ่นตั้งแต่ก่อนเข้ารายการว่าตำรวจไม่ค่อยบอกคือ
จริงแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าไปเจอตำรวจอาจจะไปร้อยเวรอาจจะไปไปถึงนี่พาน้องไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรนะว่าบาดเจ็บธรรมดาจนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราวแล้วโพสต์ขึ้นมา
ก็เอ๊ะมันไม่ใช่ธรรมดาแล้วคนร้ายกลุ่มนี้มันมันเหิม เกริมใช่ไหมครับผบตรก็สั่งไป อ่า ครับ
จริงนะผมยังฝากนะคุณจอมขวัญนะผมยังฝาก ไอ้
สี่คันที่ถูกไล่เนี่ยช่วยหน่อยเถอะ
เพื่อให้เห็นว่าพฤติการของคนกลุ่มนี้เป็นยังไง

คุณแม่ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะครอบครัวของสี่คนที่ก่อเหตุเนี่ยได้ได้พูดคุยกันบ้างไหมคะ
แม่ก็ได้พูดคุยกับแม่ของ

เขามาหาแม่อยู่เมื่อวานตอนเย็น

เขาก็เสียใจไม่ทราบว่าลูกมาฆ่าคน
ถ้าทราบเขาก็จะพาลูกเขามอบตัว
เพราะลูกตั้งแต่วันที่คือวันที่เก้าแล้วลูกก็ยังนอนอยู่บ้านอยู่
ลูกเพิ่งหนีไปแค่วันเสาร์เองเขาบอก
เพราะรู้จากโลกข่าวโซเชียลนี่แหละค่ะ
ตอนที่คุณแม่เขามาคุยด้วยนี่ก็

รู้จักกันไม่คุ้นหน้ากันด้วยนะครับผม

ซึ่งลักษณะการกระทำแบบนี้แหละ
ที่มันจะทำให้คดีมันไปได้ค่อนข้างเร็ว
ไม่ใช่แบบมันมีอารมณ์ขุนมัวเนอะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านรอง

เดี๋ยวจะมีการสื่อสารจากตำรวจในรายละเอียดแน่
ช่วงนี้อาจจะต้องให้หลายทีมเขาทำงานก่อนนะ
มาหรือมาบอกเลยมันเป็นประเด็นทุกคดี

น้องก็นิสัยล่าเริงอะค่ะ ตามวัยค่ะตามวัยเขา
สนิทกับแม่ไหมสนิทค่ะเพราะว่าก็อยู่แบบด้วยกันแหละค่ะ
เขาเขาเป็นลูกคนเล็กใช่ไหมคะเขาทิ้งช่วงห่างกับพี่คนโตหลายปีเหมือนกันเนอะใช่ไหมคะ
พี่คนโตจะยี่สิบแล้วใช่ไหมคะ อ่า แล้ว ใช่ค่ะ หก เจ็ดปีแล้ว
ตามข่าวที่บอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นรุ่นพี่ คือเหมือนกับเป็นรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกันด้วยซ้ำไปใช่ไหม
เป็นรุ่นพี่ของพี่สาวนู่น โรงเรียนเดียวกัน พี่สาวรู้จัก
พอเห็นภาพก็อ้าว แม่หนูเคยยกมือไหว้เขาอยู่เขาเป็นนักเรียนรุ่นพี่
ลูกสาวบอกอย่างนี้ค่ะ อ่า ซึ่งซึ่งอาร์มก็เรียนโรงเรียนเดียวกันกับพี่สาวแล้วก็คนก่อเหตุ
ใช่ค่ะคุณเจริญเหมือนกันค่ะ อืม แต่พี่สาวไม่ได้รู้จักแบบพูดคุยเป็นการส่วนตัวอะไร
ก็คือรุ่นพี่ก็ยกมือสวัสดีอย่างนี้ใช่ไหมค่ะ อืมซึ่งมันก็แหมมันก็มันรู้สึกใกล้ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันรู้สึกใกล้ไป คุณแม่ขาเอาอย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวตำรวจคงให้ความคืบหน้า
แล้วก็เรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนไม่ยากไม่ยากด้วยซ้ำแต่คดีจะไปถึงข้อหาที่อาจารย์ปรเมฆวิเคราะห์หรือไม่
มันต้องดูข้อเท็จจริงอีกเยอะ ตำรวจต้องสอบอ่าตำรวจต้องสอบไหนจะอาวุธนะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรเมศนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อ่าอีกสักครู่ไทยรัฐนิวโชว์ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ